วันเลือกตั้งมาทุกทีนะครับ คือวันนี้เนี่ยมีคลิปปรากฏนะครับที่ทางพรรคก้าวไกลโดยผู้ช่วยผู้สมัครของพรรคก้าวไกลเนี่ย ผู้ช่วยหาเสียงนะคุณช่อพนิกาวานิชไปที่นครราชสีมาไ ปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะคือแกเดินเข้ามาแล้วก็มาถามพรรอืม ค่ะ อืม คก้าวไกล เรื่องนโยบายการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ
เป็นยังไงไปดูนะฮะ ถ้ามีคนอื่นเขาไปด่าครอบครัวผมพวกคุณ

สุดท้ายเขาทิ้งท้ายประโยค

คุณช่อก็เลยขอแยกวงไปนะครับ

ผู้ช่วยหาเสียงของผู้สมัครสอสอพักเก้าไกล

ก็เลยนี่ฮะเจอเจอกันแล้วก็มีการสอบถามเรื่องนโยบายพักกันแบบนี้

เอาไปดูที่ชุมพรหน่อยนะครับ

นี่ผู้สมัครสอสอชุมพรเขตสามพรรคไทยสร้างไทย

คุณสมพรบุญคงมา
เผาป้ายหาเสียงของตัวเอง
ในในภาพนั่นตัวเขาเองใช่ไหม
ยืนนี่คู่กับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยเนี่ย

แถวสี่แยกวังตะกอนะฮะถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดนะครับ
แล้วไปฉีกป้ายที่ติดกับรถหาเสียงอีกสองป้ายด้วย

คุณสมพรก็บอกว่าทางพักไม่ทำตามสัญญา
เหลียวแลเขาเลย โดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายในการหาเสียง
ปีที่ผ่านมาให้มาแค่สามแสนห้ามันไม่เพียงพอ
อย่างนี้เนี่ยถือว่าหลอกลวงแม้กระทั่งผู้สมัครของตัวเอง
จากนี้ไป เดี๋ยวหลังเลือกตั้งเสร็จ จะขอลาออกจากพรรคแล้ว ได้ได้ชื่อผู้สนับสนุนนโยบาย บำนาญประชาชน ยอดตอนนี้อยู่ที่ห้าล้าน
และผมทราบบ้านได้ว่าไม่ว่าจะวันนี้หรืออนาคต
ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับผักผักนี้
แม้แต่ผมพ่อผู้สมัครสอซ่อทำงานให้ผักผักอย่างลอกได้
นับอะไรกับพี่น้องประชาชน
เดี๋ยวต้องรอฟังทางแกนนำพักเขาชี้แจงอีกทีนึงนะฮะ ใช่

วันนี้ไม่ได้ลาราชการนะครับ วันนี้มีประชุมคอรมอ.
ให้กับประชาชนด้วยงบ สามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ
โดยผู้ที่ใช้ไฟในบ้านที่ไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือน

บาทต่อหลังคาเรือนหรือว่าต่อรายอรัชพรใช้ถึงไหม
ไม่เกินห้าร้อยบาทหน่วยไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือนนะ ไม่แน่ใจอาจจะเกิน
เพราะที่บ้านอยู่กันหลายคนค่ะพี่อุ๋ย แล้วก็ช่วยลดค่าไฟกลุ่มเปราะบางนะฮะ
ซึ่งจะช่วยลดได้หลายสิบล้านคนช่วงพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้
แล้วกังวลนโยบายการหาเสียงของแต่ละพักด้วยที่ไปหยิบยกเรื่อง
เดี๋ยวลองฟังดู
นั้นก็มีการเอามาพูดถึงว่าที่เราผลิตที่เราอนุมัติไปสองงวดเนี่ย
ทำให้เกิดภาระซึ่งมันยังไม่ได้สร้างเลยมันอนุมัติไว้เฉยๆเพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าเกินไปหก เท่าไหร่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์
ตัวเลขนั้นหรอกนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจกัน อย่าไปหาเสียงทำให้เกิดความ ตื่นตระหนกหรือไม่เข้าใจนะหรือทำให้มันกลาย
บริหารมันทำไม่ได้นะพลังงานพอแล้วล่ะผมว่าปวดหัวนะ อันนี้พูดในฐานะนายก แต่ประชาชนก็ปวดหัวเรื่องพลังงานเหมือนกันนะคะ วันไหนไปในนามแคนดิเดต

ก็ ต้องพูดอีกมุมหนึ่ง
นะฮะทุกผู้ชมครับวันนี้ทีมกฎหมาย

ทางพักเนี่ยมอบหมายให้ไปยื่นฟ้อง
เจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนทำให้ค่าไฟฟ้าแพง

โดยให้เหตุผลว่ามองว่าเกิดจากความผิดพลาดในการบริหารนโยบายด้านพลังงานของผู้มีอำนาจและพฤติการที่ส่อเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนหลายราย
ยื่นฟ้องศาลเลยนะเรื่องนี้นี่ฮะ อืมอะคุณผู้ชมในช่วงนี้เนี่ยอีกไม่ประมาณ